เอาคลิปเสียงไปจะเอาไปให้ทางคนที่เขามีอำนาจ

ท่านอยากเจอนายตำรวจที่ระดับสูงหน่อยระดับสั่งการ

คือมีความเสี่ยงโควิดสิบเก้าผิดหวังผิดหวัง
นายสันทนประยูณรัฐครับอดีตนายตำรวจสันติบาลนะฮะ
เข้าพบพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อมอบหลักฐานเป็นคลิปเสียงพนักงานโรงแรมหรู
เดี๋ยวนะตั้งใจจะไปพบกับผู้การนพสินเหรอคะ?

เหรอคะ อ่าใช่นะฮะ
คือคลิปนี้เขาบอกว่าต้องให้ระดับผู้การ
คืออ้างว่ามีข้าราชการระดับสูงรอคุณแตงโมอยู่ที่โรงแรม

มีพิรุษจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
นายสันทนาระบุว่าก่อนหน้านี้ทำหนังสือ
ขอเข้าพบแล้วนะฮะโดยให้ตัวแทนเข้ายื่นหนังสือ

ให้ไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่อย่างที่ตั้งใจเอาไว้

โดยหวังว่าจะมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มารับหนังสือด้วยตัวเอง
แต่ก็ต้องผิดหวังซ้ำเพราะปรากฏว่า
ท่านผู้บังคับการสอบสวน กักตัว
เพราะท่านถือเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้า
หลังจากนี้เดี๋ยวจะทำหนังสือถึงนู่นเลยคราวนี้
ไปสูงสุดเลยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย
เพื่อขอเข้าพบเป็นการส่วนตัวด้วยนะ

ให้กับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปขยายผลต่อไปครับ